เรื่องของผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยคุณผู้ชมถ้าอยากจะให้เพิ่มมูลค่ามันต้องมีการแปรรูปใช่ไหม ค่ะ
แต่ลิ้นจี่เนี่ยคุณผู้ชมนี่เขาแปรรูปกันคาต้นเลยอะ
คือออกลูกดกเลยนะแต่มันแห้งซะนึกว่าลิ้นจี่อบแห้ง
ด้วยอากาศที่ร้อนจัดแบบนี้คุณผู้ชม เดี๋ยวให้ดูอันนี้คือเป็นสวนของตาบุญช่วยครับ ค่ะ
ที่จังหวัด สมุทรสงครามดูดิ โอ้โหเฮ้ยลิ้นจี่ที่นี่ต้องกินสดกินอร่อยมากรสชาติ ดีมาก ใช่
โอ้โหแล้วออกมาเยอะด้วย นี่คือลิ้นจี่พันค่อมครับ
พันธุ์ที่มีชื่อเสียงของสมุทรสงครามคือแต่ละปีเนี่ยนะให้ผลผลิตออกมากว่า ห้าพัน ตัน
ชาวสวนเห็นออกลูกมาแบบนี้แม่ยิ้มเลยนึกว่าจะสร้างรายได้ที่ไหนได้ร้อนจัดนะดิ ไม่ใช่แค่คนเดือดร้อนลิ้นจี่ก็เดือดร้อนคุณผู้ชมแล้วมันร้อนมาเป็นเดือนแล้วอะ ไอ้ลิ้นจี่ที่มันดกดกดกดกก็ทนความร้อนไม่ไหวครับเหี่ยว ค่ะ
เฉาแห้งกรอบเชียวยืนต้นตายเพียบเลย แล้วตาบุญช่วยเจ้าของสวนอายุ แปดสิบ ปีนะ
ตาบุญช่วยเนี่ยปลูกไว้สามสิบห้าต้นในเนื้อที่ห้าไร่ในพื้นที่หมู่หนึ่งครับ
ตำบลเหมืองใหม่ที่สมุทรสงคราม สวนของตาบุญช่วยนี่มีต้นลิ้นจี่
อายุกว่าสามสิบปีรวมแล้ว สิบเอ็ดต้นลูกดกเต็มต้นนะ
แต่ว่าเหี่ยวหมดเลยเป็นสีน้ำตาลเสียหายไปครึ่งสวน
นับดูประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมอะ ตันครึ่งอะ โอ้โฮ

ตาบุญช่วยบอกตั้งแต่เกิดมาจนแปดสิบแล้ว
เพิ่งเคยเจอปีนี้ปีแรกพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง ครับ
ไม่เคยเจอต้นลิ้นจี่ที่ยืนต้นตายแบบนี้
ตอนแรกตาบุญช่วยแกก็สงสัยนะมันมีใครมาวางยาหรือเปล่าวะ
แต่พอมาคิดคิดดูลองไปสังเกตดูอ้าวสวนคนอื่น
ส่วนเล่นจี่คนอื่นเนี่ยก็ยืนต้นตายแบบนี้
ก็เลยคิดว่าปีนี้ ลิ้นจี่เนี่ยออกดกมาก
แต่ดันมาเจอช่วงนี้ที่อากาศร้อนจัดเป็นเดือนแล้วเนี่ย
ตั้งแต่เท่าไหร่ล่ะมีนาเมษาพฤษภา
ก็เลยทำให้ลูกลิ้นจี่มันทนไม่ไหว

ต้องปล่อยให้ผลมันแห้งคาต้นแบบนี้คุณผู้ชมฮะ ครับ
ลำต้นมันก็เริ่มแห้งยืนต้นตายแล้ว
ต้องหาวิธีเอาน้ำมารดให้มากขึ้น

จะได้รอดแล้วฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ฮะ
โอ้โหนี่เสียหายหนักเลยคุณผู้ชม